คุณผู้ชมคะจำผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมที่ไปนั่งตำส้มตำ
เป็นเด็กเป็นผีเด็กไปนั่งอยู่หลุมศพไปนั่งกินอยู่อย่างนั้นนะคะ
ทีนี้ล่าสุดเธอไปอีกแล้วไปเลี้ยงศพรายญาติกว่า สามพัน ศพ
ด้วยการสั่งหมูย่างสามสิบตัวไปเลี้ยงที่จังหวัดนครนายก
คราวที่แล้วคือฮาไปเลยงานเลี้ยงผีของครูขนมเทียน
หรือว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสิริไว้
ตอนนั้นเนี่ยค่ะไปเจอคล้ายเด็กนั่งอยู่หลุมศพ
นะคะ ไปกินอาหารที่เธอนำมาเลี้ยงเนี่ยอ่าฮะ

เป็นงานเลี้ยงผีไร้ญาติ สามพัน
ที่สุสานศพรายญาติสว่างอริยธรรมเขาแดงจังหวัดนครนายก
เหมาหมูหันสามสิบตัวอู้โต๊ะจีนเลยนะคะรอบนี้
กลางป่าช้ามีการฉายหนังกลางแปลงให้ดูด้วยสองเรื่อง
มีหลายหน่วยงานร่วมจัดโต๊ะจีนด้วย สามสิบ โต๊ะ
วางอาหารข้าวหวานเต็มโต๊ะเลย
นี่กล้องกับแพนไปแพนมาเดี๋ยวมาดูนะเจออะไรอีกหรือเปล่า
โอ้โหที่ผมดูไปตามมุมกล้องด้วยนะ
จะเจอใครมานั่งอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าหลังจากทำพิธีเชิญวิญญาณผีมากินอาหารแล้วเนี่ยนะ
มีการจุดทูปเสี่ยงทายที่หน้าหลุมศพบริเวณเสาปูนหลักที่สิบห้า
ซึ่งเลขทูปเสี่ยงทายออกมาเป็นเลข
ไหน อุ๊ย โอดูสิ ชัดไหม ไม่ชัดเดี๋ยวบอกก็ได้ ไหนฮะเอา ให้ชัดหน่อย้ เออ
นี่สามเจ็ดแปดใกล้เข้ามาแล้วชัดเข้ามาแล้ว
ทุกคนที่ไปร่วมพิธีต่างจับจ้องและเตรียมนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชค
หลังเลี้ยงผีครั้งที่แล้วนำโชคให้หลายคน

อ๋อเหรอไหนไหนไหน นี่ อุ๊ย เออ นี่ อุ๊ย คล้ายกันคล้ายโอ้โห
ใกล้เคียงเลยอะ ส ลับไปนิดหน่อยใกล้กัน ใกล้กัน เออชัดเลย เอ
อย่างที่เห็นนะคะคลิปนี้ทุกคนต่างอนุโมทนาและขอพ่วงโชค
นำตัวเลขไปเสี่ยงดวงในงวดนี้แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งดูในเม้นต์นะ
เขามาเม้นเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อผ้าเก่าขาด